คุณผู้ชมคะและเช่นเคยนะคะทีมข่าวของเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ในการประสานความช่วยเหลือไปยังผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่ยังคงรอเตียงรอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ทีมข่าวของเราไปเห็นกรณีนี้ค่ะ
เป็นคุณแม่ตั้งคันค่ะท้องแปดเดือนนะคะ
และมีลูกเล็กด้วยติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็รอคอยความช่วยเหลืออยู่ยังไม่ได้โรงพยาบาลเลย

เนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนิดนึงนะคะที่มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือเอาไว้ค่ะ
โอ้โหเห็นภาพแบบนี้แล้วสะเทือนใจนะคะ
คุณแม่คือท้องแปดเดือนอยู่นะคะแล้วมีลูกน้อยตัวเล็กนิดเดียวอยู่ข้างแบบนี้ค่ะ
คือเธอมีอาการไข้ขึ้นสูงจมูกไม่ได้กลิ่นหายใจไม่ออกแล้วนะคะ
พักอยู่ในคอนโดเคหะลำลูกกาคลองสี่ตั้งแต่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ข้อความเขียนเอาไว้ว่าอยากให้ฟังคลิปให้จบ รอเตียงเหมือนรอตายโอ้โหประโยคนี้นะคะ
แล้วก็ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับคนประสานงานที่คอยให้ความช่วยเหลือหญิงท้องคนนี้นะคะ
ซึ่งก็คือคุณธัญพร ก็เล่าให้ฟังว่าเย็นเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่มารับหญิงท้องแปดเดือนไปโรงพยาบาลแล้ว
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านลำลูกกานะคะ
โรงพยาบาลไม่รับค่ะคุณผู้ชม โรงพยาบาลไม่รับรักษา
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวสาวท้องแปดเดือนกลับมาที่คอนโดเคหาลำลูกกาเหมือนเดิม
แล้วคราวนี้สาวท้องท่านนี้เนี่ยอาการหนักกว่าเดิมนะคะ
และลูกชายตัวเล็กที่อยู่ด้วยในคลิปก็ไข้ขึ้นสูงสี่สิบองศาเซลเซียส ไข้สูงนะ
แล้วตอนนี้นะคะคอนโดที่เธออยู่อะค่ะห้องอื่นค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายสิบราย นอนรอคอยความช่วยเหลืออยู่ในห้องอยู่ที่คอนโดเดียวกัน โอ้โห
ตรวจเจอวันแรกสิบห้าคนตรวจเจอวันที่สองห้าสิบเจ็ดคน
เอกชน ครับ คุณคิดดูว่า
เขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับเพราะไม่ได้ตรวจที่ โรงพยาบาล

รัฐบาลเพราะว่า

ถามว่าเขาไปตรวจเอกชนใครอยากเสียตังค์คะในเมื่อไปขอตรวจแล้วคุณไม่ตรวจให้ตอนนี้ร้อยกว่าชีวิตเนี่ยรอความตายโดยที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย

โอ้โหทีมข่าวของเราเห็นเรื่องราวลักษณะแบบนี้
นิ่งเฉยไม่ได้นะคะเราก็พยายามสอบถามให้
ถามไปที่สาธารณสุขอำเภอลำลูกกานางพัชรีฉลาดคิด
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
สาธารณสุขอำเภอลำลูกกายืนยันกับทีมข่าวว่า
ที่ผ่านมาไม่ได้นิ่งนอนใจนะรู้เรื่องแล้ว
ลงพื้นที่ไปตรวจตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคม
ที่ผ่านมาไปประเมินอาการ
วันนั้นพบว่าเธออยู่ในกลุ่มสีเขียว
คืออาการไม่หนักก็คือไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรมาก
ทีนี้สิบเจ็ดกรกฎาคมเจ้าหน้าที่ไปประเมินอาการอีกครั้ง
ตอนนั้นมีไข้แต่ก็ไม่ถึงกับเหนื่อยหอบ
ราบไม่ได้ก็เลยให้รักษาตัวที่บ้านค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไปตรวจให้แล้วอาการไม่หนัก
เมื่อเช้าทางโรงพยาบาลลำลูกกามารับไปแล้วนะคะ
มารับหญิงตั้งท้องกับลูกเล็กและสามีเธอด้วย
ประเมินอาการที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
แต่โรงพยาบาลก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเธอเป็นกลุ่มสีเขียว
กลุ่มสีเขียวเขาก็เลยให้กลับมารักษาตัวต่อที่ห้องเหมือนเดิม

แต่ทางเจ้าหน้าที่ยืนยันกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่า
ยืนยันว่าประเมินหลายรอบเธอจัดอยู่ในกลุ่มสีเขียว
ดังนั้นให้อยู่ที่ที่พักของตัวเอง
แล้วตลอดเวลาที่อยู่ในที่พักของตัวเอง
จะมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลงไป
ติดตามอาการอย่างต่อเนื่องนะคะเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลมาแบบนี้
พอสิบเจ็ดเนี่ยก็ได้รับแจ้งอีกเนอะ
ว่ามีผู้ป่วยเคสนี้แหละก็มีอาการเหนื่อยหอบ
เหนื่อยหอบนอนลาบไม่ได้แจ้งมาอีก
เขาจะมีหน้าที่ประเมินประเมินอาการเนอะ
ซึ่งเราเนี่ยประเมินเบื้องต้นแล้วก็ส่งให้โรงพยาบาลลำลูกกา เป็นคนประเมิน
ทีนี้เขาประเมินแล้วก็คือก็ยังเขียวอยู่นะคะ
ขั้นตอนของเราเนี่ยก็คือประเมินเขียวก็คือต้องก็คือนอนอยู่บ้านนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้เตียงเตียงมันจะเต็มเตียงเต็มเตียงตึง
ซึ่งลายนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็คือ ติดต่อตลอดนะคะ
ทีนี้ก็ แนะนำว่าถ้าเกิดมีอาการมีอาการก็ มาตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้เราเราดิวแล้วเราประสานประสานงานเนอะ กับโรงพยาบาลลำลูกกา
ซึ่งรู้สึกว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ย เขาเอาเอาไปตรวจแล้วค่ะ
ก็คือไปโรงพยาบาลเพื่อเอ็กซาเรย์ แล้ววันนี้ก็เอาไปสวอป
ทีนี้ค่ะทางอธิบดีกรมอนามัยในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์
หลังคลอดและทารกแรกเกิดนะคะ
ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมปีที่แล้วถึงสามกรกฎาคมปีนี้
มีหญิงตั้งคันติดเชื้อ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน เสียชีวิตไป เก้า รายนะคะ
มีทารกติดเชื้อเนี่ยสี่สิบคนเสียชีวิตไปสี่รายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือหญิงตั้งคันเนี่ยมีความเสี่ยงว่าถ้าติดโควิดสิบเก้าอาการจะหนักกว่าคนอื่นค่ะ
อาการจะหนักกว่าคนทั่วไปแล้วก็มีความเสี่ยงต่อคันเป็นพิษ
เลือดแข็งตัวผิดปกติคลอดก่อนกำหนด
ส่วนทารกที่เกิดจากหญิงตั้งคันที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อยนะคะ
เมื่อเทียบกับทารกที่คลอดจากหญิงตั้งคันที่ไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยน้ำหนักเด็กจะต่างกันเลย
ก็เลยขอความร่วมมือทุกโรงพยาบาลทุกคลินิกฝากคัน
ให้มีแนวทางในการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
สำหรับหญิงตั้งคันนะคะ
ก็ฉีดได้สำหรับหญิงตั้งคันที่อายุคันมากกว่า สิบสอง สัปดาห์
อายุคันมากกว่า สิบสอง สัปดาห์ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ได้แล้ว
สปสชก็ชี้แจงกับทีมข่าวเพิ่มเติมนะคะ
ว่าถ้าผู้ป่วยติดต่อไปที่สายด่วน

เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ทอดทิ้ง
จะเร่งประสานอย่างเร่งด่วนเลยเพื่อให้ความช่วยเหลือ
แต่การให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันตอบไม่ได้
ว่ากี่วันว่าคุณต้องรอกี่วัน
เพราะตอนนี้โอ้โหทุกหน่วยงานยอมรับว่าเตียงเต็ม
เตียงเต็มเตียงตึงจริงนะคะ

รายนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขยืนยันกับเราว่าไม่ได้ทอดทิ้ง
ใช่ค่ะยืนยันว่าไปตรวจให้เป็นระยะ

แต่ว่าก็ได้มีการประเมินว่าอาการอยู่ในกลุ่มสีเขียว